เดี๋ยวพาไปเสริมสิริมงคลกันต่อช่วงนี้ดิฉันสายบุญไงคุณ
ก็จะพาเข้าวัดไปทำบุญกันบ่อยๆนะคะสำหรับใครที่เตรียมตัว
แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทพลวง
ที่เขาคิดชะกูจังหวัดจันทบุรีเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
เขาใกล้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปสักการะกันแล้วค่ะ สำหรับในงานปีนี้นะคะ
งานเทศกาลประเพณีนามัศกาลรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
เตรียมจะเปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวและนักแสวงบุญ
ขึ้นไปกราบไหว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
จนถึงห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่เป็นภาพเก่านะ
ภาพเก่าค่ะในปีที่ผ่านมา ยังไม่เปิด ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะ
เขาจะเริ่มเปิดห้ากุมภายาวไปจนถึงห้าเมษานะคะ ครับ
นี่คือเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติมาอย่างยาวนานซึ่งตามความเชื่อนะคะ
เขาเชื่อกันว่าใครได้มากราบไหว้มาขอพรรอยพระพุทธบาทนี้
เสมือนได้เข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจะสร้างความสุขแก่ครอบครัวและชีวิตด้วย
ซึ่งในช่วงทุกปีช่วงเทศกาลปิดป่าเปิดเขา
นามัศกาลรอยพระพุทธบาทพวงเนี่ยนะคะเขาจะเปิดทั้งหมดหกสิบวัน
ก็จะมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาจำนวนมากเลย
ปีที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือภาพปีก่อนนะคะ
ปีที่แล้วที่ผ่านมานักท่องเที่ยวขึ้นไปเนี่ยเกือบหนึ่งล้านคนเลยทีเดียว โอ้
หกสิบวันเกือบล้านคนเยอะมากนะคะคุณเดินทางมากราบไหว้มาขอพรกันนะคะ
เพราะว่านี่เป็นรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่บนลานหินกว้างนะคะ
เขาบอกว่ามีความสูงที่สุดในประเทศไทยด้วยนะมีหินลูกบาทคอยให้ร่มเงาบนยอดเขา
แล้วเราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ความสวยงามของธรรมชาติของป่าเขา
ถือว่าเป็นการเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี
กระตุ้นการท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของโรงแรมที่พักร้านอาหารสินค้าโอท็อปของที่ระลึกต่างๆด้วย
สร้างรายได้ให้กับชาวจันทบุรีมากเลยในช่วงนี้
เพราะว่าไปขออะไรแล้วมักจะได้สมหวังดังปรารถนาโดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงาน
เป็นสิริมงคลกับชีวิตมีทำให้ชีวิตมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองอะไรแบบนี้
ย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชมสำหรับปีนี้นะคะ
พิธีบวงสวงปิดป่าเปิดเขาเขาจะเปิดเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพวงเขาคิชกูฏ
สำหรับพิธีบวงสวงนะคะจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามกุมภาพันธ์
และจะเปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวขึ้นไปได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์
เป็นต้นไปถึงห้าเมษายนเหลือเพียงเดือนเดียวเท่านั้น
เตรียมตัวเตรียมร่างกายของคุณให้พร้อมเพราะว่าเขาจะมีรถคอยให้บริการขึ้นลงด้วยนะคะ
สำหรับใครที่เดินทางขึ้นไปกราบไหว้เนี่ยเราสามคนก็ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม
รักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะไม่ทิ้งสิ่งสกปรกอะไรลงไป
ช่วยกันดูแลทิ้งขยะในจุดที่เขาจัดเตรียมเอาไว้เรื่องอาหารการกินอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้ตั้งมั่นตั้งใจในช่วงการเดินทางขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทพลวงที่เขาคิชฌกูฏนะคะ
ใครตั้งใจมุ่งมั่นคิดดีทำดีก็ขอให้ได้ดีแล้วก็ขอให้นำพาสิ่งดีๆกลับมาแล้วก็ขอฝากเราสามคนไปด้วย
ทำบุญเผื่อพวกเราด้วยนะคะ สาธุ

ไม่น้อยอะค่ะเพราะว่าคนรู้จักดิฉันหลายคนเนี่ยนะชอบมาเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวปีนี้จะไปขึ้นเขาคิชกูฏ
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็แชร์รูปโพสต์รูปมาให้ดูกัน
แสดงว่าเนี่ยปีหนึ่งครั้งหนึ่งถ้าใครได้ไปเนี่ยถือเป็นโอกาสที่
ว่าคนเยอะมากจริงอย่างที่บอกว่าถ้าตั้งใจตั้งจิตจะไปแล้วเนี่ยนะ
เตรียมความพร้อมของร่างกายให้ดีด้วย
แต่เราทั้งสามคนนี้ยังไม่เคยไปนะ ยังไม่เคยค่ะอันนี้จริง
ไม่แน่เหมือนกันนะ อาจจะไปจัดรายการแถวนั้นก็ได้

ค่ะเดี๋ยวส่งคุณชนะเดินขึ้นไป ฉันขึ้นรถได้ ค่ะ ว่าเราจะขึ้นไปไหวไหมโอ้โห แหมแค่สักสิบเมตรแรกก็เรียบร้อยแล้ว สิบ
เมตร คุณ อย่าเรียกว่าเดินเลยค่ะคุณ
โอ้ ร้อยเมตรก็ไม่ได้

อ๋อ ยังไงคะ อันนั้นคุณหอบอย่างเดียวคุณไม่ฮิปเลย คุณหอบ ยังไงคะ